สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อนนะคะ
และต้องบอกว่างานเข้าอย่างจังเลยสำหรับเบนชะลาทิศ
เมื่อมีคู่กรณีเขาออกมาเรียกร้องว่าคุณเบนเนี่ยทำร้ายร่างกาย
นั่นน่ะสิคือเมื่อบ่ายวันนี้ค่ะนางสาวสาวิตรีว่องวัยอายุยี่สิบสี่ปี
เดินทางไปแจ้งความที่สอนอทองหล่อเธออ้างว่านักร้องตัวแม่ตบหน้า
และชกตาซ้ายเธอขณะไปเที่ยวที่ร้านอาหารย่านทองหล่อเมื่อวานนี้
โดยคู่กรณีเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณตีสอง
ขณะที่เธอและเพื่อนไปนั่งดื่มที่ชั้นสามร้านอาหารดังกล่าว
ก็เจอกับคุณเบนแล้วก็กลุ่มเพื่อนแรกก็เฮฮาค่ะ
เดินมาชนแก้วอะไรกันแบบนี้สักพักนึงเขาบอกว่าสังเกตเห็นนักร้องดัง
มีปากเสียงกับชายโต๊ะข้างแต่ก็ไม่มีอะไรรุนแรง
กระทั่งตอนเลิกตัวเองจะกลับก็เลยเดินไปบอกลา
แต่กลับโดนคุณเบนตบแก้มข้างหนึ่งแล้วก็ได้ปรีเข้าไปต่อยตาซ้ายของเธอ
จนบวมเขียวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีภาพให้เราเห็นอยู่หรือเปล่านะคะ
ซึ่งพอทำแบบนั้นเสร็จปุ๊บเพื่อนก็ลากคุณเบนขึ้นรถกลับบ้านไป
เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เธอเสียความรู้สึกมาก
แต่หลังจากเกิดเหตุทางฝั่งเบนได้ติดต่อมาเจรจา
ซึ่งเธออยากให้นักร้องดังมาขอโทษด้วยตัวเองค่ะ

โดยบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อไปยังคู่กรณีอัปเดตล่าสุดนะคะ
ว่ามีท่าทีที่ใจเย็นลงแล้วและไม่อยากให้สัมภาษณ์ใดอีกค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำลายชื่อเสียงนักร้องดัง

อันนี้นะคะเป็นภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นก็คือ
เธอบอกว่าคุณเบนเนี่ยปรีเข้าไปต่อยตาซ้ายเธอ
ใช่ตบหน้าเสร็จแล้วก็ต่อยตาซ้าย
ก็คือภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยตาซ้ายของเธอเนี่ยบวมนะ

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงรออีกทีนึงว่าทางคุณเบนเนี่ย
จะเข้าไปขอโทษด้วยตัวเองที่บ้านหรือไม่อย่างไร

หลายคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องใช้กำลังรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ

สำหรับประเด็นนี้หลายคนก็ให้ความสนใจนั่นแหละเนาะ